แชมป์ภาคก่อนก่อนที่จะไปลุ้นแชมป์โลกอีกครั้งนะครับ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนปีที่แล้ว
ฟ้าลั่นจูเนียร์เกษตรพัฒนาต้องพบกับฝันร้ายที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต
จากการชิงแชมป์โลกรุ่นมินิฟลายเวท หนึ่งร้อยห้า ปอนด์
ซึ่งเขารัวหมัดใส่คัตสึนาริทากายาม่า
แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นจนมีแผลแตกเลือดออกเต็มใบหน้า

แต่กรรมการกลับชูมือให้ทากายาม่าชนะคะแนนแบบเป็นเอกฉันท์
พลาดโอกาสคว้าแชมป์โลกตามรอยคุณพ่อฟ้าลั่นศักรีริน
ชวดเป็นพ่อลูกคู่แรกของโลกที่ได้แชมป์รุ่นเดียวกัน
รวมถึงสถาบันเดียวกัน
และในวันครบรอบหนึ่งปีของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้
ฟ้าลั่นจูเนียได้สลัดฝันร้าย
กับเลสเตอร์อาบูตานนักชกชาวฟิลิปปินส์
โดยครั้งแรก ฟ้าลั่นจูเนียร์ชนะคะแนนอาร์มันโดเดลาครูซจากฟิลิปปินส์เมื่อปลายปี
เส้นนี้ผมเคยชิงมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
ตอนนี้ก็ผมก็ฟิตซ้อมดีแล้วก็ตั้งใจมากครับ
ไฟล์นี้ก็น่าจะเต็มร้อยครับ

เลสเตอร์อาบูตานจัดเป็นมวยไฟเตอร์หมัดหนักมีความอึดสูง

แต่ฟ้าลั่นจูเนียร์มั่นใจว่าจะอาศัยจังหวะฝีมือดักต่อย
และมีอาวุธเด็ดที่จะเอาชนะได้เหมือนกัน
เขาเป็นมวยที่เก่งคนหนึ่งครับ

แล้วก็ป้องกันตัวดี

เขาจะเตี้ยกว่าผมค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ

การชิงแชมป์ครั้งนี้ก็มีความหมายกับผมมากครับ
ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เยอะครับ
โปรโมเตอร์เกียรติกรีรินเปิดเผยว่า

ก็จะให้ฟ้าลั่นจูเนียร์ชกอย่างต่อเนื่อง
เพื่อไต่อันดับจนได้สิทธิ์ในการชิงแชมป์โลกไฟต์บังคับ
กับอากิระยาเกอาชิเจ้าของเข็มขัดชาวญี่ปุ่น
เพื่อทำความฝันของฟ้าลั่นสักกรีริน
ไฟล์นี้นะครับก็เป็นการชิงแชมป์สมัยที่สองของฟาลันจูเนียร์
ซึ่งเข็มขัดเส้นนี้นะครับทางคุณพ่อของฟาลันจูเนียเนี่ย
เคยคลองมาก่อนซึ่งก็เป็นบันไดของคุณพ่อของเขา
ผลักดันให้ก้าวขึ้นสู่การชิงชำโลก
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความสำคัญกับทางฟารันจูเนีย
อย่างมากนะครับเพื่อที่จะได้เข็มขัดแชมป์แพนแปซิฟิกเส้นนี้
เพื่อที่จะทำความฝันของคุณพ่อที่เคยชิงช้ำโลก

ร่วมส่งแรงใจเชียร์ฟ้าลั่นจูเนียร์เกษตรพัฒนา
เอาชนะเลสเตอร์อาบูตานในคู่เอกศึกกำปั้นสถานโลกเทิดพระเกียรติพระองค์ดำ
ที่เวทีมวยชั่วคราวกองพลทหารราบที่ เจ็ด อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ เริ่มเวลา สิบหก นาฬิกา
ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน